มีรุ่นพี่คนหนึ่งชื่อพี่แบทแล้วกัน

แป๊ะเนี่ยเขาติดสาวคาราโอเกะ

ชอบชอบชุดชวนคุยชวนมานั่งด้วยอะไรแบบนี้
แต่นี่ก็ถือว่าติดสาวคาราโอเกะแบบไม่ได้ไปทำอันตรายกับเธอ
แต่หนุ่มคนนี้ทำอันตรายกับสาวคาราโอเกะคือ
ติดคนนี้แล้วก็พาเธอไปกักขังนุ่งเหนียว
ไปทำร้ายร่างกายเธอด้วยชาวบ้านถ่ายไว้ได้ฮะ คนเยอะเปล่าคนเยอะเปล่า มึงมึงมาตรงนี้ได้มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยวัดชัยมงคลเนี่ยคนเพียบเลย ผู้หญิงน่าจะโดนตบว่ะเออแล้วผัวเผลออะไรเนี่ยคนเพียบเลยมาดิ เออ เออเออ ด่วนเลยเพราะเขาโดนทำร้ายร่างกายอะไรสักอย่าง ไหนคนไหน
คนไหนที่คล้ายพี่แบทที่รู้จัก
แบงค์คนนี้ติดสาวคาโลเกตที่ ชื่อว่า ฟ้า มาตรงนี้ไม่มีอะไร
ครับ แล้วก็ลากเธอมาทำร้ายร่างกาย
โอ้โหนี่เบ้าตาซ้ายเขียวช้ำ
คิ้วซ้ายแตกเป็นแผลยาว
เกิดขึ้นกลางดึกวันเสาร์ที่ผ่านมา สิบเจ็ด มิถุนายนครับ
ริมถนนสายอ่างทองป่าโมกตำบลบ้านแหที่อ่างทอง

นางสาวฟ้าเนี่ยอายุยี่สิบหกปีนะ พอชาวบ้านมาช่วยเหลือนางสาวฟ้าแล้วอืม
แบงค์ไปเลยฮะขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเลย อ้าว
ฟ้าเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเธอเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่ง
ใกล้แยกไฟแดงป่างิ้วส่วนแบงค์เนี่ยเป็นลูกค้านะที่ร้านคาราโอเกะ
แล้วมาติดพันเธอชอบเธอ รู้จักกันมาประมาณสามสัปดาห์
มีการห้ามด้วยนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ว่า
แบงค์เนี่ยบอกฟ้าเธออย่าไปรับงานนอกนะ
เธอต้องอยู่แต่ร้านนี้บริการฉันนี่
อ่าคือมาทำร้านนี้แล้วรับงานนอกไม่ได้เนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ให้ใครมาซื้อดื่มออกไปนะ

จนเมื่อห้าทุ่มวันศุกร์ที่ผ่านมาสิบหกมิถุนายนเนี่ย
ตอนนั้นคุณฟ้าเขากำลังจะออกไปรับงานนอกไง

แบงค์ตามไปเจอไปทำร้ายคุณฟ้าซะจนบาดเจ็บ
ครับแล้วก็ฉุดคุณฟ้าเนี่ยขึ้นรถพาไปขังที่บ้าน
จนกระทั่งคืนวันที่สิบเจ็ดก็คือคืนวันเสาร์
คุณฟ้าเนี่ยสบโอกาสหนีออกมาได้

แล้วก็มาทำร้ายเธอจนชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้ครับ
เขาก็มามาไปมากินอะไรอย่างนี้
ก็ลูกค้าเนี่ยแต่ทีนี้เขาเหมือนจะมารักมาชอบเราอะไรอย่างนี้
แต่มัน เราไม่คิดไม่ฝันว่าเขาจะมาทำเราแบบนี้

ไม่ค่ะไม่เคยมี น่าจะหึงหวงอะไรประมาณนี้
ก็อย่าไปทำกับคนอื่นแบบนี้อีกอะค่ะ

ก็ ต้องดำเนินการต่อไปให้กฎหมาย ดูแลดีกว่า
นี่ครับคุณฟ้าก็บอกว่าให้ใช้กฎหมายดีกว่า
แต่ก็ต้องฟังความจากฝั่งในแบงค์เขาด้วยนะ
ยอมรับว่าผมทำร้ายร่างกายฟ้าจริง

แต่แบงค์ยืนยันว่าผมไม่ได้กักขังนวงเหนียวฟ้านะ

เออแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ

ท่อนนี้เนี่ยแบงค์บอกว่าเขาขออนุญาต

ขอเมียมาคบฟ้าแล้วเมียแบงค์ก็อนุญาตด้วย

บอกเดี๋ยวตอนนี้ผมขอตั้งหลักก่อนนะ

ด้านตำรวจสภเมืองอ่างทองบอกว่า
คุณฟ้าเขาก็ให้ปากคำกับตำรวจแล้ว

จะเรียกแบงค์มาให้ปากคำก่อนนะครับ